นะคะวงการบันเทิงโอ้โหประเด็นร้อนประเด็นนี้ต้องติดตามค่ะ

หลังจากที่คบหาดูใจกันมาเก้าปีค่ะ
ล่าบอกว่าไม่ได้ใช้คำว่าเลิกนะคะ
เธอบอกว่าใช้คำว่าปรับสถานะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ
โดยบอกว่าก่อนที่จะออกมาพูดเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดคุยกับพี่เวียแล้วนะคะ
เพราะว่าเรามีมุมมองที่ต่างกันทัศนคติไม่ตรงกันค่ะ
ซึ่งก็ได้พยายามปรับจุมแล้วนะคะแต่ก็ยังมีมุมมองที่มันไปต่อไม่ได้ค่ะ
เลยขอปรับสถานะมาเป็นพี่น้องนั่นเองค่ะ
พอใช้คำว่ามุมมองไม่ตรงกันหลายคนก็สงสัยเนาะมันเป็นเรื่องไหนนะคะ
หรือว่าจะเป็นประเด็นที่พี่เวียอยากแต่งงานเบลล่าไม่อยากแต่งงานหรือเปล่า
รวมไปถึงเรื่องแบบมือที่สามไหม
ซึ่งตรงนี้นะคะเบลล่าบอกว่าไม่เกี่ยวเลยค่ะไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ
แต่เป็นเหตุผลของคนสองคนไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะคะ
ส่วนภาพค่ะภาพที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปเนาะไปทานซุกี้ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
เบลล่าออกมายืนยันแล้วนะคะว่าภาพที่แฟนคลับถ่ายมาเนี่ยเป็นภาพเก่าหลายปีแล้วนั่นเองค่ะ
เธอก็ยังมีความปรารถนาที่ดีต่อพี่เวียอยู่ค่ะ
อยากให้พี่เวียมีความสุขนะคะส่วนตัวเธอเองก็ไม่เข็ดกับความรักค่ะ
แต่ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็ครอบครัวดูแลคุณแม่ก่อนค่ะ
รื่องการแต่งงานเหรอที่แบบมองไม่เหมือนกันแล้วทำให้จะต้องเออเราไม่ลงตัวกันกับกับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเป็นเรื่องนี้เบล
ตอบว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้เราคิดเห็น
มือนกันเรามีมุมมองแบบเดียวกัน ไม่ว่าในอนา
เขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเบลอยากยืนยันคำเดิมว่าเบลมีแต่ความปรารถนาดีกับพี่เขาค่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเบลก็อยากให้พี่เขามีความสุขค่ะ เออขอโฟกัสที่การสอน
แล้วก็การดูแลคุณแม่การอยู่กับครอบครัวก่อนดีกว่าค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจแล้วกัน
ค่ะและล่าสุดเลยนะคะ เมื่อสักครู่เองนะคะ ก่อนเข้าราย
การค่ะน้องเบลล่าก็ได้โพสต์ไอจี
ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจคืออย่างเมื่อวานนี้นะคะที่
เซ็นทรัลที่อยุธยาโอ้โหแฟนคลับไปเชียร์เยอะมาก ยกป้ายไฟนะคะแล้ว ค่ะ

จะออกงานอีเวนต์ชี้แจงกันอีกทีนะคะ
ก็วันที่ สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ
เราก็ไม่ทราบอะเนาะว่าเบื้องลึก
เบื้องหน้าเนี่ยน้องเบลล่าเขาออกมายืนยันชัดเจนแบบนี้แล้ว